เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ปศบุกรวบตัวที่บ้านพักจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดนี่ล่าสุดเลยนะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองก็ทำเอาหลายคนจับตามองว่า
สาวการเนี่ยคือพี่สาวของเขาเนี่ยจะเดินทางไปประกันตัวน้องชายหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดเธอได้มีการโพสต์เดือดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวในธรรมนองประมาณว่า
ถูกใส่ร้ายอะคุณพร้อมกับเตรียมที่จะงัดหลักฐาน
แล้วก็จะมาแฉคนที่ใส่ร้ายน้องชายเธอด้วยนะ
และหลังจากนั้นเธอก็จะโพสต์อัปเดตต่อว่า
ตอนนี้ได้ส่งทนายความเข้าไปให้การช่วยเหลือน้องชายเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องคดีความขอยกให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการแถลงข่าว
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เธอและครอบครัวนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าที่คุณการโพสต์ในกรณีว่า
น้องชายถูกใส่ร้ายเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่า

แต่เรื่องนี้นี่ก็พูดยากนะเอาจริง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องชายของคุณการวิพากรก็ถูกดำเนินคดีไปเป็นที่เรียบร้อย
แล้วข้อหายาเสพติดด้วยไงใช่
คือจริงแล้วยาเสพติดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องจะดีที่สุดนะคะคุณผู้ชม
แต่เมื่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปอีกทีว่ามันจะจบลงอย่างไรนะคะ
แต่ต้องบอกว่าครอบครัวนี้ความวัวยังไม่ทันหาย

ไม่ได้เกี่ยวกันอันนี้เป็นน้องชายของคุณการวิพากร

ถูกต้องก็เลยเป็นข่าวดังขึ้นมาว่าน้องชายเนี่ยมีผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
ขายยาหรือเปล่าเอาง่ายเออนั่นน่ะสิ

เดี๋ยวให้ขั้นตอนตามกฎหมายเปิดเผยออกมาจะดีที่สุด